เฮ้ยเฮ้ยมันผ่าเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมาเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้ว อะไรนั่นน่ะ นี่โอ้ผม

มันทำเฮ้ย
พี่แจ๋ว โอ้ย
อุ้ย โอ้

ตุน

โอ้ย

เออ โอ้ เดี๋ยว ทำไม ทำไมวันนี้มีแต่เรื่อง โอ้

กินไม่ได้เลยตี พี่ทำไงอะ พี่ หนูหนูไปได้ไหมพี่

ผมผมผมยังหาทางออกไม่ไม่ได้เนี่ย พี่หนู เปิดได้ไหมอะ

ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวมันจะสั่น แต่ว่ามันไปแล้วแหละก็ต้องช่วย
ได้ เพราะว่าปาก กูกล่าวว่าพ้นแล้วนะ